ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
คุณผู้ชมคะวันนี้ถามตรงๆยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็อำเภอที่
เราอยู่ตอนนี้คืออำเภอปากพนังค่ะอย่างที่
เราทราบกันอยู่แล้วว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาปากพนังก็เป็นพื้นที่ซึ่งเจอน้ำท่วมอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่ารอบนั้นจะไม่หนักเท่ารอบนี้จริงเว้นช่วงกันประมาณสักเดือนเดียวเองค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่เราอยู่ในปากพนังตอนนี้เนี่ยที่เรือเรากำลังจะเข้าไปให้ถึงเนี่ยนะคะ
คือพื้นที่ของตำบลชะเมา ตำบลชะเมาเนี่ยถ้าเรานับจากถนนเส้นหลักที่เป็นถนนรถวิ่งเนี่ยนะคะ
จะห่างประมาณเอาเอาแบบที่เรือเราวิ่งนี่นะคะประมาณสักสี่กิโลค่ะ
กิโลเมตรที่เข้าไปเนี่ยจะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของตำบลชะเมาว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
แล้วรอบนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วหนักแค่ไหนเขาเตรียมรับมือทันไหม
แล้วก็ประเมินว่าจะต้องอยู่สภาพแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
คนที่พาเราก็เหมือนกับเป็นภาระของเขาเข้าไปขอดูชาวบ้านหน่อยเนี่ยนะคะ
เราเพิ่งผ่านเข้ามาเนี่ยมันจะมีบางจุดที่ยังเดินได้เพราะมันเป็น

คือเอาไงดีนายกเราควรจะเทียบว่าส่วนใหญ่แล้วบ้านชาวบ้านเนี่ย
ตอนนี้เจอน้ำท่วมลึกลึกสักแค่ไหนจุดที่ลึกสุด
บ้านของชาวบ้านนะครับจุดที่ลึกสุดก็ประมาณเม็ดเม็ดเม็ดกว่าฮะ
เมตรกว่าถนนในหมู่บ้านหรือเมตรกว่าในในบ้านคน
ถนนครับถนนที่ทางเข้าหมู่บ้านน้ำจะลึกเม็ดกว่า
ทีนี้ส่วนของบ้านบ้านชาวบ้านเนี่ยบ้านชาวบ้านที่อยู่เนี่ย
คือบางบางแห่งก็เป็นสองเมตรบางจุดนะสองเมตรเป็นสองเมตรนะครับ
สองเมตรนี่มันเกือบมิดชั้นหนึ่งเลยนะ
ครับคือบ้านบ้านบ้านชั้นเดียวเนี่ยจะจมหมดจมหมดเลยครับ
แล้วคนคนออกจากบ้านตัวเองหมดยังคะ
ก็หมดแล้วฮะหมดแล้วส่วนที่อยู่ไม่ได้ผมก็ให้มาอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูเด็กพิการของตำบลชะเมาครับ
ตอนที่ออกมาเนี่ยคือเตรียมเตรียมออกมากันอยู่แล้วหรือว่าพอเห็นว่าน้ำหนักกว่าปีอื่นแล้วค่อยอบพยพกันมาทีหลังคะ
แต่ว่าวิธีการสัญจรเอาของตำบลชะเมาตอนนี้เนี่ยวิธีการสัญจร
ถ้าคนยังอยู่ในบ้านเนี่ยออกมาถนนหลักเนี่ย ใช้วิธีไหน

มีเรือท้องแบนพอดีทางเทศบาลได้ซื้อเรือไว้ครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยจะมีผู้นำชุมชนรับออกมา

คนที่นี่ปกติต้องมีเรือประจำบ้านติดบ้านไว้ไหมนายก
ตั้งแต่สมัยก่อนก็มีเรือทุกบ้านแต่ทีนี้ตั้งแต่ปีห้าสี่
น้ำเคยเคยเคยท่วมเยอะทีนี้ก็
พอหลังจากนั้นชาวบ้านก็น้ำลดประมาณสี่ห้าปีน้ำก็ไม่ท่วม
พอน้ำไม่ท่วมเนี่ยทีนี้ความความความเคยชินก็เกิด
เกิดขึ้นทีนี้พอน้ำมาปุ๊บเนี่ยก็รับสถานการณ์ไม่ทันฮะ อ่า
เพราะเมื่อกี้เราตัดตัดถนนเข้ามาใช่ไหมคะ
คือตัดขวางถนนที่เดินได้เข้ามา
ทีนี้เอางี้เอาประเมินภาพนะปีนี้ก่อน
แต่ทีนี้ถ้าจะเอาตำบลชะเมาเป็นหลักน้ำที่เจอหนักหนักอยู่ตอนนี้เนี่ย
มาจากน้ำฝนเยอะมาจากน้ำทะเลหนุนหรือมาจากน้ำหลากจากพื้นที่อื่นมา
พอพื้นที่อื่นเนี่ยโอ้โหหนักมากค่ะตกลงน้ำอะไรเป็นหลัก
ก็น้ำสภาพน้ำที่ที่มาน้ำที่มาจากโซนเขาด้วยครับ
คือน้ำที่มาจากศูนย์เขาเนี่ยมันจะผ่านพื้นที่ชะเมา
ตำบลก่อทวดทั้งหมดจะผ่านแล้วก็ออกไหลลงสู่สู่สู่ทะเลฮะ
ทีนี้น้ำน้ำที่ที่หลักหลักคือน้ำที่มาจากโซนโซนแถวอำเภอร่อนพิบูลลานสกา

ทีนี้น้ำที่ที่ที่หนุนจากทางของฝั่งทะเลด้วย ก็น้ำเลย น้ำเลยช้าหยุดหยุดนิ่งอยู่ฮะ
คือจริงจริงมาเป็นปกตินั่นแหละแต่ว่าระบายช้าเลยอยู่นาน อ่าใช่ครับผม
ตามปกติปีอื่นๆนี่ถึงถึงกับใช้คำว่าท่วมได้ไหมคะในตำบลชะเมา
ถึงใช้คือท่วมท่วมทุกปีพูดแบบนี้ได้ไหม คือท่วมครับท่วมทุกปี
แต่ว่าจะมากหรือน้อย มันก็แล้วแต่ อ่า โดย ค่ะ โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยตั้งแต่ปีห้าสี่มาจนถึงเนี่ยปีหกศูนย์ครับคือน้ำตั้งแต่ปีห้าสี่มาเนี่ย
คือท่วมท่วมทุกปีสภาพที่รุ่มมันจะท่วมทั้งหมดแต่ไม่เยอะเหมือนกับปีปีปีนี้ครับ
คุณผู้ชมเราใช้เวลาในการเข้ามาคือมันก็จะว่านานก็นานเหมือนกันนะเพราะมัน รวมๆแล้วประมาณสักสี่กิโลเมตร สี่กิโลเมตร
นี่นานมากนะคะในการสัญจรในแต่ละรอบใช่ไหมคะตอนนี้สิ่งที่อยากได้เพิ่มเติมมีอะไรไหมนายกเดี๋ยวเราเข้าไปเราจะเจอชาวบ้านจะถามเขาอีกทีนะคะ
แต่เอาเท่าที่นายกประเมินตอนนี้น่าจะน่าจะอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรเป็นหลักคะ
ส่วนของทางเทศบาลเองก็เตรียมถุงยังชีพไว้แจกให้พี่น้องอยู่แล้วส่วนทางราชการทางทางราชการทางด้านบนก็กำลังสำรวจอยู่ครับความเสียหายหลังจากนี้ก็มีเรื่องอ่า
คุณผู้ชมคะเราลงจากเรือมาที่บ้านหลังนึงนะคะ

อยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ยปีนี้หนักแค่ไหนนะคะ

เราอยู่ที่บ้านของคุณแม่กิมเทียนนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
มากวนแป๊บนึง นี่มาเพิ่ม ไม่เป็นไม่เป็นไร
ความลำบาก คุณแม่คุณแม่เป็นอาสาที่หมู่บ้านด้วยใช่ไหมคะ เอ่อคุณแม่เคยเจอน้ำระดับนี้ไหม? ใจ ก็มาดู
เคยเจอแต่หลายปีแล้ว ประมาณ

สามสิบ สามสามเอ็ดไม้เป็น สามหนึ่งไหม
ตอนสามหนึ่งท่วมสูงแค่ไหนคุณแม่คะถ้าเทียบกับบ้านหลังนี้
จมเกือบถึงหลังคาไป

ปีสามหนึ่งท่วมมากกว่าปีนี้ไหมคะ?
จะมากกว่าว่าพอกันไหม แต่มันทิ้ง
อันนี้บ้านเพิ่งนายกจ้าเพิ่งสร้าง
มันทิ้งช่วงมานานใช่ไหมคะแล้วมันมีอีกรอบนึงตามข่าวอะ
ตรงเนี้ยก็คือเจอตอนต้นธันวาปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่ง

ท่วมสูงเท่าตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันไหม

ยังหัวเราะได้นะคุณแม่ มันนี่แดงปลื้อหรอ คุณแม่แล้วรอบนี้เนี่ย อืม หน้าประวัติ
มั่งคนมั่ง ไอ้มา
กว่าเล็บมั่งหลันมั่งไม่อยู่อยู่ปื้อดีป่ะ
คุณแม่ถ้าสมมุติเราเอารอบนี้นะ

สูงขนาดเนี้ยเนี่ยเอาสูงเท่านี้สูงอย่างเงี้ยมากี่วันแล้วคะ สูงประมาณ สามสี่วันสามสี่วัน อ่าแล้วทางหมู่บ้านทางตำบล เขาบอก

ว่าเราจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนสภาพน้ำที่
สูงอย่างเงี้ยค่ะ บอกไม่ ยังไม่ ไม่มีใครบอกว่าตั้งคนตั้งมันมั่วน่ะ ยังบอกไม่ได้ ใช่ ใช่ ยังยังไม่มีใครบอก อืมยังบอกไม่ได้ ว่าจะอยู่นานแค่ ไหน ใช่ไหมคะแล้วตอนที่พอเริ่มคือคุณแม่มันแบบวึบมาแล้วสูงอย่างนี้เลย
ใช่คืนเดียวขึ้นมาถึงนี้คืนเดียวประมาณ
จากพื้นที่เราเดินได้ใช่คืนเดียว อยู่ใต้ถุนอยู่
พอค่ำก็มาขึ้นถึงนี้ ไม่ทัน เก็บของทันไหม
ไม่มีอะรถกับนู่นถวงไว้รถรถไถ รถเครื่องอะจุ่ม
คืนเดียวขึ้นสูงบึบเลยจาก พื้นดินที่เรา เดิน คนเดียวครับใช่ ใช่
จนกระทั่งขึ้นมาถึงขั้นนี้ใช่ไหมคะ

ลมผลคว้าแลบคว้าลั่นพร้อมหมดเลย
ขึ้น ไม่ได้นอนอะ
ฝนหนักกว่าครั้งอื่นที่ตกที่ใต้ไหมคะ

คุณแม่ถ้าคุณแม่แบบลองเทียบให้ดูเนี่ยนะรอบนี้เนี่ย
ความสูงของน้ำนะคะฝนตกนานหลายวันหนักด้วย

พูดแทนเพื่อนบ้านหน่อยว่ารอบนี้หนักแค่ไหน
ให้คนที่แบบไม่ได้เข้ามานี่กว่าจะเข้ามาหานี่นานนะ

กว่าจะเจอบ้านแม่นี่นานนะใช่ไหมคะ
แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าคือตอนนี้อยู่กันยังไงคะ
อยู่กันลำบาก นี่ถ้าเจ็บใกล้ไม่บายก็ไม่ ไปไม่รู้ว่าไปยังไง
บ้านคุณแม่มีคนป่วยไหมไม่มี
มีพ่อก็โรคประจำตัว

มียายังยังอีกวันเดียวแล้ว ตรงนี้ก็ไปเขาเช็คเลือด
มีคนไข้กันบ้านนู้นไข้โรคประจำตัวมีหลายหลายตัว
ปกติคุณแม่หรือว่าคุณพ่อนะออกจากที่นี่ไปถึงถนนใหญ่ตรงนู้นเนี่ยนะ
บ่อยไหมถ้าสมมุติน้ำไม่ท่วมต้องมีธุระออกไปข้างนอกกันบ่อยไหมคะ
บ่อย ไปบ่อย แล้วนี่ไม่ อันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วฝากใครซื้อของฝากใครทำธุระ

ฝากผู้ใหญ่บ้าน อ๋อต้องใช้ให้คุ้มนะตอนนี้นะ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ขาดขาดอะไรบ้างคุณแม่คนข้างในที่ลึกขนาดนี้
น้ำ น้ำดื่มมีไหม น้ำดื่ม

น้ำเดิมอะบางคนก็ไม่มีอะ บางคนมี
แล้วคุณแม่มีไหม ของแม่มี องค์มันไม่จม
แต่ว่าก็ยังมันเรียมๆอะแต่ว่าก็ไม่กล้ากินนะมัน
คุณแม่มีแบบอาหารเอาไว้ทำกับข้าวพอไหมเราตุนไว้บ้างไหมคะ

ฝากเขาซื้อเมื่อวาน เห็นเมื่อสักครู่ ไม่ได้ตุนไม่ได้เตรียมอะไรเลย ไม่ได้เตรียมเลยเอาพูดตรงๆคือไม่ได้เตรียมใช่ไหมแม่
ไม่นึกว่ามันจะอีกมากกว่านี้
ไม่นึก ค่ะ เออ เอางี้ใน ใน เครียดไหม เครียดไหม
นอนไม่หลับเลยคืนนั้นไม่ไม่หลับเลย ไฟฟ้ายังใช้ได้ไหมคะ
ยังใช้ไฟฟ้ายังใช้ได้นะน้ำยังเปิดได้นะน้ำปลาปลาน้ำก็เพิ่งเปิด
เมื่อวานนี้ก็ปิดมันจมจมไอ้นั่น เวลาคุณคุณแม่มีธุระอะไรนี่
คุณแม่ใช้โทรศัพท์หรือเปล่า ใช่ไหมจ๊ะ สัญญาณโทรศัพท์ยังใช้ได้ โทรเลย ไม่โทร
ฉันใช้ได้สัญญาณโทรศัพท์ใช้ได้นะอ่าจริงจริงแล้วเมื่อกี้บ้านที่ผ่านมา
ตั้งหลายบ้านไม่ไม่ค่อยเห็นมีเรือไม่ค่อยเห็นมีเรือผูกอยู่
แต่ของคุณแม่เห็นมีอยู่ลำนึงเล็กเล็ก ลงไปถึงกระจุมอะ ลำเล็กเล็กนี่ไม่ใช่เหรอ
มัน มันรั่ว อ้าวโถ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไม่ได้ยา อ่าคุณแม่เดี๋ยวอันเนี้ย
ให้คุณแม่สะท้อนให้ฟังเนาะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับนายกเทศมนตรีท่านทราบแล้วล่ะ
แล้วเดี๋ยวก็เตรียมไว้แล้วเอาเฉพาะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถุงยางชีพมา
แม่รอแป๊บนะคะแม่ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะขอให้น้ำลดเร็วนะ
คุณแม่ขารักษาสุขภาพขอบคุณค่ะขอบคุณ
คุณผู้ชมคะเรามาอีกบ้านหนึ่งนะคะที่นายกเทศมนตรีพามาเยี่ยมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากวนตอนทำงานเนาะ สวัสดีค่ะ
บ้านคุณยายอบนะคะคุณยายสวัสดีค่ะ แปลกตาหน่อยมาจากกรุงเทพค่ะ
คุณรัจิดาคุณรัจิดาเป็นนักวิชาการสาธารณสุขซึ่งต้องทำหน้าที่ในการมาดูแลพื้นที่น้ำท่วมด้วย
ใช่ไหมคะเอาเฉพาะคุณงานคุณรัจิดาก่อนค่ะกินพื้นที่ทั้งตำบลไหม
ไม่ค่ะห้าหมู่ทั้งหมดมีเจ็ดหมู่อ่าที่ที่รับผิดชอบจะแค่ห้าหมู่ห้าหมู่
ค่ะห้าหมู่บ้าน คุณคุณยายอบต้องดูอะไรเป็นพิเศษคะที่มาเยี่ยมบ้านคุณยายอบ
ปกติแล้วถ้าเป็นหน้าน้ำอย่างนี้ค่ะเราจะกังวลในเรื่องยาของผู้ป่วยว่าจะหมดไหม
เพราะมันจะสัญจรค่อนข้างลำบากไงฮะอ่าทีนี้ถ้ายาคุณยายขาดไปเนี่ย
มันก็จะมีผลกับความดันเบาหวาน อ่าแต่นี่ยังดู ยังดูสดใสอยู่นะ
แต่ของคุณยายเนี่ยของคุณยายเนี่ยปัญหาของคุณยายคือ
ก่อนหน้านี้แกหกล้มแล้วแกจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก ค่ะ
ก็เลยมาดูเป็นพิเศษแต่ยาเขาว่ามีจะมาดูเรื่องการเคลื่อนไหวเขาอย่างเดียวอะค่ะ
ในส่วนนี้ ดูสดชื่น ดูสีหน้าไม่น่าห่วงเนาะ อ่า คุณยายคุณยายมองเราแปลกๆเนาะ
ว่ามาทำอะไรกัน เอาสวัสดีสักคำดิยายออฟ
สวัสดีเขาสักคำนึงไง ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้น้องกี้
ใช่ไหมคะเป็นเป็นหลานเหรอหรือเป็นอะไร เป็นหลานหลานค่ะ
ภาพโดยรวมคุณยายเป็นไงบ้างคะตอนนี้แกดีขึ้นเยอะ
ถ้าน้ำไม่ท่วมเราต้องพาคุณยายออกไปไหมหรือว่าไม่ต้อง
ก็ต้องออกไปอะค่ะเพราะว่าคือว่าไปหาหมอตามที่หมอนัด อืม
แต่ถ้าเกิดน้ำท่วมแบบนี้คือไปไหนไม่ได้ ออกไปถี่แค่ไหนคะ
ถ้าตามปกติ ก็ไกลอยู่ที่ศูนย์สิบเอ็ด ใช่ อืม แล้วอาทิตย์หนึ่งต้องไปกี่
วันคะ มันเป็นเดือนนะคะ เดือนหนึ่งหมอเขาจะนัดทิ้ง ใช่ อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ยาย
ยังไม่หมดนะอย่างที่พี่เขาบอกใช่ไหมคะ เท่าที่เราต้องต้องตะเวนเยี่ยมมา
ตลอดตั้งแต่น้ำท่วมเนี่ยค่ะมีมีสักกี่บ้านที่เหมือนกับจริงจริงแล้ว
ต้องออกไปหาหมอไปซื้อยาแต่ว่าออกไปไม่ได้เพราะน้ำท่วมเรา
ผู้ป่วยเรื้อรังในพื้นที่ทั้งหมดมีอยู่สิบกว่ารายค่ะสิบกว่ารายใช่ไหม
ต้องถามอาสาสมัคร เดี๋ยวรบกวนเอาอาสาสมัครมานั่งนิดนึงนะคะ
จะมีสิบสองรายสิบสองรายแต่ว่าปกติเขาจะไปรับยาได้

มันจะมีปัญหาว่าเขาสัญจรลำบากเราก็เลยเข้ามาดูมาดูแลเอง ค่ะ
เอ่อครั้งนี้จะหนักสุดเพราะว่าครั้งที่แล้วมันเพิ่งยังไม่หายน้ำท่วมไง
แล้วครั้งนี้ก็หนักเข้ามาอีกก็เลยกลายเป็นเป็นระยะยาวอยู่สองเดือนค่ะ
กี้แทนแทนคุยกับคุณยายแล้วกันนะ ท่วม ท่วมมากี่วันแล้ว
ตรงนี้ของเรา นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่รอบเดือนธันวาเปล่า
ใช่ค่ะแล้วคราวนี้น้ำมันลดไปแล้วคราวนี้มันก็ยังลดไม่หมดอะ
แล้วคราวนี้พอตกขึ้นมาอีกมันก็ ทับถมกันไปอีกอะ ใช่
แล้วเรารู้ไหมว่าจะอยู่อย่างนี้นานไหมคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาหารเก็บไว้พอไหมอะ มันก็ลำบากอยู่นะคะเพราะว่ามันไกลอะ
มันไกลจากร้านค้าหรือตลาดอะ
เราต้องสัญจรเรือไปบ้านนึงมันมีเรือแค่ลำเดียว
ใช่ มันมีค่ะแต่มันมีแค่ลำเดียว แล้วบ้านเรามีเรือส่วนตัวไหมคะ
เพราะว่ามันใช้ถึงสองบ้านสามบ้าน
ใช่แล้วเด็กนักเรียนมันก็ไปโรงเรียนไม่ได้
ตอนนี้ที่ขาดที่สุดคืออะไรคะ ก็คือพวกอาหารแห้ง อ่า
ประมาณเนี้ยค่ะ อืมตอนนี้เด็กๆเขา ไปโรงเรียนได้ไหม ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ออกไปไม่ได้โทษค่ะที่บ้านนี่ทำทำ
ประกอบอาชีพอะไรคะ ก็คือที่บ้านเขาจะทำงานโรงงานข้างหน้า
ซึ่งก็โดนท่วมเหมือนกันโรงงานข้างหน้าก็โดนท่วมเหมือนกัน
ของเรามีสวนมีไร่มีนาอะไรที่โดนท่วมตอนนี้ไหมคะ มันก็มีเหมือนกันแหละค่ะ
คือตอนนี้รอน้ำลงอย่างเดียว ทั้งเรื่องทำมาหากินด้วย
แล้วก็เรื่องชีวิตประจำวันที่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ถ้าผู้แทนผู้แทนชาวบ้านซึ่งเราอยู่ไกลมากนะถ้าจากถนนหลักที่ทีมงานเราเข้ามาด้วยนะคะ
ตอนนี้ตรงนี้อยากได้อะไรบ้างคะ ก็พวกอาหารแห้งแล้วก็พวกยา
ไฟฟ้าไม่มีปัญหา ไม่ เอ่อน้ำ ไม่ ไม่มีปัญหา แต่แต่จะขาดเรื่องที่น้ำกินอย่างเดียว
เออนั่นแหละที่ ถาม นั่น นี่ ใช่น้ำกิน แต่ว่าน้ำใช้ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีน้ำ นะคะขอโทษทีคือเวลาไปทำข่าวน้ำท่วมส่วนใหญ่ที่จะกังวลกันคือเรื่องห้องน้ำ
ห้องน้ำบ้านเรายังใช้ได้ไหม ยังใช้ได้อยู่ค่ะ นะคะ ใช้ได้อยู่ อ่า
คุณยาย สุขภาพแข็งแรงคุณยายขอโทษทีเสียงดังคุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากบอกหน่อย ฝากบอกหน่อย แข็งแรงไหม นะ แข็งแรงไหม
แข็งแรง ชื่นใจ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาสาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะที่เราตามเก็บได้ในช่วงระยะเวลาของถามตรงนะคะ
ส่วนว่าจะอยู่อย่างนี้นานแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันลองประเมินว่าเราจะบอกชาวบ้านที่นี่

แยกย้ายกับทีมงานเราไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะรบกวนฝากการบ้านค่ะ
ผู้ที่ต้องดูแลประชาชนในพื้นที่ประเมินให้หน่อย
ที่เจอแล้วเจอหนักมากแม้กระทั่งจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกัน
ที่อยากให้ประเมินเพราะว่าชาวบ้านเองก็อยากรู้นะคะ
ว่าหลังจากนี้ต้องทนสภาพแบบนี้ไปเนี่ยอีกกี่วันถึงจะดีขึ้น
อีกกี่สัปดาห์กว่าจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม สวัสดีทั้งสองท่านอีกรอบ ค่ะสวัสดีครับ
นี่นายกที่พาเราไปมานะคะ นายกเอกชัยแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ
ปลัดอบจแต่ว่าตอนนี้ต้องเรียกนายกด้วยเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ ครับ
นครศรีธรรมราชด้วยนะคะ นายกสนั่นค่ะ เอาขอขอกลับไปคนกันเองที่พาเราตะเวนนิดนึงค่ะ ครับ
นายกเอกชัยเอาแค่พื้นที่นายกก็ได้พอจะบอกชาวบ้านในพื้นที่ผ่านรายการเราได้ไหมคะ
อีกกี่วันจะกลับมาใช้ชีวิต เอาใหม่ อีกกี่วันจะดีกว่านี้
ครับผมในส่วนภาพมองของผมผมคิดว่าน่าจะไม่เกินสิบวันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองชลประทานก็ผลักดันน้ำช่วยชาวบ้านอยู่ครับ
สิบวันจะดีกว่านี้ที่ดีกว่านี้นี่คือกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลยไหมคะสิบวัน

ฮะ บางจุดที่เราลงไปสามเมตรเนี่ยลงหมดเหรอนายก
แต่ไม่แห้งหมดทุกพื้นที่ ใช่ไหมคือ ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวเราเสียใจนะถ้ายังต้องทน
อ่ามาถามในภาพรวมของนครศรีธรรมราชบ้างค่ะ

นครศรีธรรมราชตอนนี้ดีกว่าช่วงแรก ๆ ที่เป็นข่าวเยอะไหม?

ดีครับเราเร่งเร่งในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนฮะ
ที่บอกว่าช่วยเหลือก็คือในแง่ของวันต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งทุกวันเลยครับออกพื้นที่กันตลอดครับ
ถุงยางชีพ ตลอดจน เครื่องไม้ เครื่องมือนะครับใช่ไหมของกินของใช้อ่า
ตอนนี้ที่นครศรีธรรมราชอะไรที่หนักที่สุดคะที่เจออยู่ปัญหา
ที่เจอปัญหาตอนนี้ก็คือปัญหาที่น้ำท่วมขังนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณที่ตำบลแห่งนี้เนี่ยครับ
ตำบลชะเมาเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ
พอน้ำมาเนี่ยจะมาขังอยู่บริเวณนี้ครับ

นี่ที่เรายืนยืนอยู่นี่จริงๆแล้วเป็นบางจากนะ
แล้วก็ต่อเนื่องไปค่อยเป็นชะเมาซึ่งอยู่ไกลออกไปเนี่ยนะคะ
คือต้อง ต้องใช้วิธีไหนคะ
อยากจะกลับเรียนว่าครั้งนี้ถือว่าหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับอ่า
หนักกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เคยเกิดน้ำท่วมนะครับ

ขณะนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หมู่บ้านนะครับอ่า
แล้วก็ทั้งหมดประชาชนที่เดือดร้อนประมาณ สามแสนกว่าคนนะครับ

แต่ว่าทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอโดนหมดครับ ค่ะ
ตำบลหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ค่ะค่ะ

สาธารณูปโภคตรงไหนต้องเร่งเป็นพิเศษและตรงไหนดีขึ้นแล้วบ้างคะ
ในการแก้ไขนะครับเราแบ่งเป็นสามระยะครับ
หลังจากนั้นเราพอเกิดเหตุขึ้นมาเราก็ตั้งศูนย์นะครับ
เราได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
เปิดทางน้ำต่างๆให้น้ำไหลได้นะครับ

จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ขังน้ำ
อย่างเช่น อำเภอ อำเภอปากพนัง
นะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ นะครับแล้วก็อำเภอจุฬาภรณ์ นะ อ่า ค่ะ
รวมทั้งหมดประมาณ สิบสอง อำเภอ

มีถนนตรงไหนของนครศรีธรรมราชที่ต้องเร่งแก้ไขที่ตอนนี้ทำให้ไม่สามารถสัญจรได้ปกติบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นถนนในพื้นที่ในหมู่บ้านนะครับ
แต่ที่หนักๆก็คือที่ถนนที่บริเวณอำเภอนบพิตำ

นบพิตำ เป็นพื้นที่ที่หนักมาก เข้าถึงยังลำบากมาก ครับ ที่หนักมากนะครับ
ใช่ครับเรื่อง ถนนนะฮะในส่วนของน้ำท่วมขังก็บริเวณอำเภอที่ผมเรียนไปแล้วครับใช่ไหมคะอ่า
ถามเหมือนที่ถามนายกเอกชัยเลยค่ะว่า
ขอเวลากี่วันที่ชาวบ้านจะรู้สึกว่าเออ ใช้ชีวิตดีขึ้นได้แล้ว

ผมอยากกลับเรียนว่าถ้าสมมุติว่าฝนไม่ตกเพิ่มนะครับอะ

เหมือนกันเนาะประมาณไม่เกินสิบวันใช่ไหมคะ
เพราะว่าถ้าตรงนี้ขอสิบวันทั่วจังหวัดคงได้แหละ
เพราะตรงนี้เป็นแอ่งเลยใช่ไหมคะก่อนน้ำลงอ่าวไทยใช่ไหม
เรียนเข้าใจถูกนะนะคะแล้วถ้ากลับมาใช้ชีวิตปกติทั้งนครศรีธรรมราช
ไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เอาสักเก้าสิบห้าขอกี่วัน

ก็ประเมินว่าหลังจากนี้ประมาณสิบวันน้ำลดไปหมดนะครับ
ในขณะนี้เนี่ยผมเองพร้อมด้วยสมาชิกสภา
ในพื้นที่วันนี้ก็มาร่วมกับท่านสมาชิกสภา
ท่าน กำจัดคลอดเพ่งนะครับดูพื้นที่ทั้งหมด อ่า
ในบริเวณนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่ดูแลว่า
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอะไรบ้างแล้วได้แก้ไขอย่างทันท่วงทีครับ

ผมบวกให้ไม่เกินอีกสิบวันเป็นยี่สิบครับ

ก็ต้องบำรุงรักษาพื้นที่ต่างๆดูแลเรื่องถนนหนทางต่างๆ

ขอความช่วยเหลือเกื้อกูลกันหน่อยค่ะ
นอกเหนือจากคนนครศรีธรรมราชกันเองแล้ว
ท่านต้องพูดแทนคนทั้งจังหวัดต้องการอะไร
ใช่ครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนในขณะนี้
ก็คือ เรื่องของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องสาธารณูปโภคเนี่ยครับ ค่ะ
ที่ต้องมาช่วยดูแลนะครับ อย่างเช่นน้ำข้าวสารนะครับ
ตลอดจนอาหารแห้งต่างๆนะครับ ที่ต้องดูแลตรงนั้นนะครับ ค่ะ
ภายในจังหวัดนี้ถ้าสมมุติบริหารกันเองพอไหม
ไม่พอครับเพราะว่าพื้นที่ประชาชน
มัน ยี่สิบสาม อำเภอเลยครับพื้นที่ มันกว้างนะครับค่ะ ค่ะ

เอาเฉพาะพื้นที่เราเล็กซึ่งเป็นการกระจายอำนาจมา
พยายามดูแลกันภายในเนี่ยนะคะ
พอไหมที่แจกกันแต่ละวันตอนนี้ถุงยางชีพ
ก็ตอนนี้ที่ทางเทศบาลเองก็กำลัง เอาแจกจ่ายสู่พี่น้องประชาชน
ช่วยทีนี้ทางอบจก็มามาช่วยอีกครั้งหนึ่งเลย เอาเกลี่ยกันไปนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาจากที่ท่านประเมินคือสิบวันหลังจากเราคุยกันวันนี้

น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมา ใช้ชีวิตกันได้ ใช่ ครับใช่

นะคะให้ชาวบ้านได้รู้ได้เตรียมใจกัน

แล้วก็ประเมินให้ฟังวันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะคะ
ขอบคุณทั้งสอง ท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกดตรงนี้เลยนะคะ subscribe ไทยรัฐทีวี อย่าลืมนะคะ กดเอาไว้เลยค่ะ